เหตุการณ์ทำคนกรุงตกอกตกใจว่าเฮ้ยน้ำเหนือมาแล้วกรุงเทพจะท่วมหรือเปล่า
เพราะว่าใต้สะพานพระรามแปดน้ำมันขึ้นมา

คลิปภาพที่ทำให้เราตกออกตกใจกันไปนะครับก็เป็นน้ำล้นตลิ่งใต้สะพานพระราม
เรือผ่านหรือเปล่าทำให้มันล้นแนวกั้นที่บริเวณสวนสา

นับถอยหลังห้าสิบห้าชั่วโมงถึงนนทบุรีกรทมเตรียมตัว
พอได้ยินได้ฟังแบบนี้แล้วมันก็น่าตกใจนะ
ข้อความแบบนี้ปักทงแดงนะครับ

มันเป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะช่วงน้ำขึ้นน้ำลง ค่ะ
คือน้ำทะเลหนุนขึ้นมาแล้วน้ำเหนือลงมามันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ล้นตลิ่งแบบนี้มันเป็นบ่อยๆแต่ว่าก็ไม่มากและมันไม่ใช่การปักธงแดงว่าจะเกิดน้ำท่วมกรุงเทพหรือว่านนทบุรีนะบางทีคลิปอะไรที่มันอธิบายน้อยๆเนี่ยคนอาจจะเข้าใจผิดได้ อืม
ประกอบกับเมื่อวานนี้ก็อย่างที่เรารายงานไปข้างต้นว่ามีเตือนว่าน้ำจะเข้าในพื้นที่รังสิตคนพอเห็นภาพคนก็ตกใจกันมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ
ปีนี้เนี่ยน้ำมามาเยอะจริงๆนะคะ พื้นที่ไหนที่ไม่เคยถูกน้ำท่วมมาก่อนก็ปรากฏว่าก็ถูกท่วมด้วยเหมือนกัน อืม ครับ